พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ ทรงขจัดโพยภัยให้ห่างหาย
ทรงเมตตาผองไทยไม่วางวาย ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปัตตภี
วโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี
แปดสิบแปด พรรษาทะเปรมปรี โอ้ภูมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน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
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ควิสโชว์
ซึ่งจะสร้างเสียงฮาด้วยคำถามจากคนไทยทั้งประเทศ
เอาละครับผู้ช่วยของเราทั้งสามท่านนะฮะ
พี่ป๋องน้องเชอรี่และพี่สมจิ
สวัสดีครับ
มาดูผู้เข้าแข่งขันดีกว่าที่เราต้องช่วยน้องๆในวันนี้นะฮะ
มากันหนึ่งหนุ่มสองสาวครับ
คุณอุ๋มคุณหมิวและคุณแจ็คครับผม มา สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยสวัสดีครับเชิญเข้าที่เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเชิญเข้าที่เลย

น้องเป็นพยาบาล อ่าเดี๋ยวฮะพี่ป๋องฮะ

นี่ก็จะให้พี่เขาขึ้นเมนตลอดเลย
อยากหาหมอ
ดูนะฮะว่าแต่ละคนนี่จะให้ใครมาช่วยดีนะครับผม

พร้อมแล้วนะฮะวงล้อมหาชนของคุณอุ๋มมาเลย

สี่ท่านนะฮะก็มีนะครับป้าเตียงนะฮะแล้วก็แจ็คแจ็คแฟนฉัน ไม่ใช่ หน้าเหมือนนะปิงนะฮะ
แล้วก็คุณคมอ่าแล้วก็น้องอิง เลือกใครดีครับผม แจ็คแฟนฉัน แจ็คแฟนฉัน ก็ชื่อปิงก็ชื่อปิง เอาคุณปิงละกันค่ะ อ่านี่
รัฐครับ บอกแค่นี้ว่าเป็นแฟนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพราะฉะนั้นเลือกใครไม่ได้แล้วนอกจากคุณสมจิตนะครับ เชอรี่สิ ไม่ต้องบอกว่าเชอรี่เป็นใครน้องจะได้รู้ว่าเขา รู้ไหม
เชอรี่เป็นใคร เออ เขาเป็นผู้ประกาศข่าว ช่องไทยรัฐ เออ แต่เรื่องหนังสือพิมพ์เนี่ย อย่าว่าแต่หนูถนัดเลยนะ
พี่ป๋องถนัดมากเพราะปกตินะ

ข้างทางข้างถนนพงหญ้าจะบ้าเลยไง เลือกไหม
เลือกพี่เชอรี่ไหมอยู่ไทยรัฐทีวี

เต็มใจหน่อยสิฮะ
ได้นะอายแล้วนะ คือ
หนูก็ไม่ค่อยอยากจะออกตัวอะไรมากนะคะ เพราะว่า

ดูซิว่าที่บอกว่าเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ
แต่ว่าตอนนี้คุณอุ๋มจะต้องลงคะแนนก่อนนะฮะ

สักสามละกันเริ่ม ต้น เออ แนะนำน้องหน่อย

คอลัมน์ที่ผมชอบที่สุดคือมาลัยไทยรัฐ
คำถามคือมาลัยไทยรัฐมีทุกวันอะไร

อยู่ตรงไหนส่วนไหน หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เล

หรือว่าจะเป็นทุกวันเสาร์หรือว่าจะเป็นทุกวันเลย

เดี๋ยวพอตอบจะให้แจ็คลองตอบดูนี่

ดารามาขึ้นปกหนังสือพิมพ์ของเรา
ก็จะต้องเป็นวันอาทิตย์ค่ะ นี่ไงเชื่อหรือไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์
นะครับถ้ามั่นใจตอบเลยครับว่าวัน

เลยครับ เฉลยครับ มาลัยไทยรัฐมีทุกวันอาทิตย์
ครับ พี่ไม่ใช่แค่น้องเขาดีใจนะ

ตอนนี้หนูเป็นนักร้องค่ะ

ค่ะ ก็ได้ผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงชื่ออีนางพริตตี้ค่ะ
เอาท่อนฮุกร้องให้พี่ๆเขาฟังหน่อยสิ อีนาง มาอีนางนี่คน
บ้านเฮาแน่นอนเลย อีนางคนบ้านเอ่อคนอีสาน ค่ะ เออนี่ โล
ลองให้พวกพี่ๆเขาฟังหน่อย

ออายมามวนน้ำกันหมอ

อะไปดู

มันได้แค่ นี้จริงๆ นะครับโอเคอะ มันได้แค่นี้

พร้อมแล้วหมุนเลย

มีนะฮะน้องท็อป คุณหลิวนะครับ
คุณเต๋าแล้วก็ป้าสาว

โอ้เต๋าเปลี่ยนเต๋าเปลี่ยนไปเยอะนะเต๋าอะ

เต๋าเต๋า ท็อปท็อปท็อป เต๋า ภาษาว ขอเลือก

สวัสดีครับ ผมชื่อท็อปครับ ผมใช้มือถือซัมซุงครับ

มือถือซัมซุงเอาใครดีนะฮะในนี้ เรื่องไอทีจะยกให้คุณ ทุกวันนี้นะคะขอบอกเลยว่า

อันนี้เราจะเลือกแล้วเลือกใช้ไปแล้ว

รองว่าบ่มีผ่านแน่นอน บ้านน้องนิสัย อ่า

แอนไลน์ นานๆจะเจอ

เออโทษนะฮะโทษนะฮะเออ
ช่วยขึ้นซับไตเติ้ลตรงตรงนี้

จะเลือกกี่เหรียญดีครับ

ตัวไหนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อะครับ

เลยถามว่าโลโก้ซัมซุงเนี่ยตัวแร
ตัวอักษรตัวใดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ

หรือจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวเลยนะฮะ

คิดว่าน่าจะเป็นตัวไหนนะครับ

มาละบาดนี้ แต่หนู สังเกตเห็น ของเพื่อนที่ ใช้อะ คือทั้งหมดนั่นแหละ
หนูก็ไม่ค่อยสังเกตนะคะที่ผ่าน ผ่านตา ทุกตัว เออ

ตัวนำหน้าแล้วตัวหลังตัวเล็กเนี่ยดูไม่สวยนะ

อ่า เพราะฉะนั้นการที่ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่

การวิเคราะห์อ่า ถูกไหมฮะ งั้น ค่ะ จะตอบว่า สี่ค่ะ อะ นะครับตอบข้อสี่ก็คือ

ข้อนี้ตอบถูกได้สามคะแนนครับ

คุณให้พี่สมจิตก่อนรับไปอีกหนึ่งดวงดาว

ได้ครับ เป็นคลินิกความงามครับ ทำอะไรครับ

ลินคลินิกครับ อยู่ตรงแยกฟอร์จูนครับ
ที่คลินิกมีพอจะมีอะไรที่ช่วยพี่ได้บ้าง

ปัญหามากเลยคือเดินไปตรงไหนก็มีแต่คนจีบ
ทุกวันนี้แบบปฏิเสธบอกว่าเธอเราขอโทษจ
พอเหอะอย่า จีบเราเลย แบบเนี้ย มีโอ้นั่น นั่น อันนี้

ไอ้ที่ สามสี่เนี่ยคือคนหรืออะไรฮะ อันนี้ก็ยากนะพี่

หมา ใช่ป่ะหมาใช่ป่ะ
ที่เดิน ตาม อะ เห รอ คน จีบ เยอะเนี่ย เดินกันตามอย่างนี้
หมามั้งที่กระดิกหางอะ เลี้ยงหมาด้วยไง
เอาล่ะน้องแจ็ควงล้อมหาชนมาครับ
มา เลย หมุนเล ย พร้อมแล้ว หมุนเลย
Start. นี่ก็เลยจากคำว่าเยาวชนมานานแล้ว แต่ว่าก็ยังพรากผู้เยาว์อยู่
ชอบชอบ ชอบนะ ไม่แก้ตัวเลย